คือณวันนี้เรารู้สึกโหทำไปได้ไงวะ
ผมรักงานผม แล้วผมไม่ฟักงานตัวเอง
ผมเป็นแบดบอย ผมไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยอืม
คือทำงานแหละครับทำงานมาเจ็ดวันจน
คุณพ่อคุณแม่มาที่บ้านเสร็จปั๊บเขาก็ชวนวันรุ่งขึ้นกินข้าวกัน
อ่า ผมก็เลยบอกว่าอะเดี๋ยวผมโทรถามก่อนละครให้
กองละครบอกไม่ได้เพราะว่าคุณให้คิวละครไปแล้ว
ว่าคุณต้องถ่ายทำละครผมก็เลยบอกป๊ามาว่าเอ้ยไม่ได้นะ
เออมันต้องถ่ายละครป๊าม้าก็บอกไม่เป็นไร

ไม่ใช่ละ ใน อืม

ฝันแรก

คือฝันฝันแรกของผมคือไม่ไม่ได้อยากทำงานไม่อยากทำอะไร

ตอนเนี่ยครับสักมหาลัยก่อนเรียนจบว่า เอ โอ้
ตอนนั้นน่ะก็รู้สึกว่าอยากทำพิธีกรนี่แหละนะครับ อ่าแล้วก็แล้วเรา อ่า
แล้วเราก็ลืมฝันของเราไปจากสิ่งที่เรารู้สึกมันเข้ามาแล้วมันก็ต้องทำหรือ อะไรแบบ นี้ครับ อ่า อ่าอ่า
รางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมไม่ใช่รางวัลสำหรับพิธีกร
รางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมเป็นรางวัลสำหรับทีมงานณ

เราเหมือนทัพหน้าเราเป็นคนนำทัพ ในการจะส่งสารทั้งหมดไป ครับ อืม
แต่ถ้า นักรบของผมทั้งหมดไม่ดีอะ

เทปแรกๆของเราเป็นไงบ้างฮะเวลามาศึกษาเนี่ยห่วยไหมแย่ไหม
คือณวันนี้เรารู้สึกโหทำไปได้ไงวะอะไรเงี้ยแต่ก็คือข้อดีแปลว่ามันแปลว่าเราได้มีการพัฒนาเกิดขึ้นจากข้อผิดพลาดที่เราเห็นนะครับ
สำหรับผมนะผม ผมรักงานผม และผมไม่ฟักงานตัวเอง ใช่เพราะมันคือชื่อผม อ่า อ่า อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นถ้าคนจะด่าด่าผมก่อน ถ้าคนจะชมต้องชมทั้งทีมผม ครับ
ผมไม่ได้รู้จักเรื่องกล้องรู้จักเรื่องไฟจากการเป็นนักแสดง
ผมรู้จักเรื่องกล้องเรื่องไฟจากการที่รู้จักกับ gaffer กับเป็น choreograph หรือว่าคนที่เป็น switcher
ผมรู้จัก พวกพี่ๆทั้งนั้นแหละ ที่เป็นอาจารย์ของผมผม
ผมถึงไม่สามารถพูดได้ว่าอาจารย์ผมคือใคร อาจารย์ของผมคือทุกคนที่ทำให้ผมได้รู้ในสิ่งที่ผมไม่เคยรู้ครับ
คุ้มครับ คุ้มสำหรับคุ้มของผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน คือมันไม่ใช่เรื่องของเงิน มันเป็นเรื่องของชีวิต
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะตัดสินใจแต่งงานได้ตอนผมเป็นนักแสดง เนื่องจากว่าผมต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต
ในเรื่องของความชอบในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นชีวิตในการใช้
แล้วมันทำให้ผมมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้
สามารถพาคุณพ่อคุณแม่ไปไหนก็ได้ อยากกินอะไรก็ได้กินดูแลสุขภาพดีที่สุดครับ
น้องหมาผมสามารถว่ายน้ำได้ทุกวันได้ทุกอาทิตย์โดยที่แบบ กินดีกว่าผมอะ อ่า
ซึ่งมันเป็นความรักของผมและเป็นความชื่นชอบผมและใครจะว่าผมผมไม่สน
เพราะผมคิดว่าผมไม่ได้ทำอะไรฟุ่มเฟือยหรือว่าทำอะไรที่มันเดือดร้อนคนอื่น
ซึ่งมันเป็นความรักความชอบที่ผมยินดีที่จะทำ และผมมีแรง ที่จะทำให้
คุณพ่อคุณแม่ผมใช้ชีวิตได้อย่างที่อยากจะทำอยากกินอะไรกินเลย อยากไปไหนไปเลยครับ
อืม ที่สำคัญไม่ใช่แค่ให้เขาไป เราไปด้วยได้ ใช่ ดูแลเขาได้ด้วย
ผมว่าชีวิตผมก็มีความสุขแค่นี้
ได้ความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
เลี้ยงดูตัวเองได้ครับ มีมีฝันได้ และฝันนั้นเป็นจริงได้
และนอกจากนั้นมันยังทำให้ผมมีความสุขแล้วก็เป็นตัวเองได้ทุกๆวัน
ณวันนี้นะครับผมสามารถเป็นตัวเองได้ทุกวัน

ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วนะ
จากการที่เราเป็นนักแสดงผมรักในอาชีพนักแสดงนะครับ อืม
แต่เขาจ้างเราให้เราไปเป็นคนอื่น
แต่วันนี้คนจ้างว่ากันมาเป็นกันให้ฉันหน่อย
ผมว่ามันเป็นมันเป็นอาชีพที่มีความสุขที่สุดแล้วนะ

สมมุติเนี่ยพี่เองบอกเฮ้ยชอบสไตล์พี่มาก
พี่มา สัมภาษณ์คนนี้ผมหน่อยพี่เป็นแบบนี้เลย เนี่ย อ่า อ่าอ่า

การเป็นตัวเองในทุกๆวันมีความสุขที่สุด
และยิ่งเป็นตัวเองและมีคนจ้างให้คุณเป็นตัวเองอะ
ผมเลยรู้สึกว่าณวันนี้ผมไม่ได้ทำงานสักวัน
เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ เราตกลงกันโดยปริยาย

เรามาเป็นนู่นนี่เป็นคนที่อยู่ในที่แจ้งที่คนได้เห็นก่อน
ไม่แปลกที่คนจะมี มีคนรู้จักเราและมีคนชื่นชอบ
ขอถ่ายรูปเป็นเรื่องดีคุณต้องคิดงี้ก่อน
มีคนรักคุณก็ต้องมีคนเกลียดคุณ
มีคนชอบคุณก็ต้องมีคนไม่ชอบคุณ
คุณก็แค่มองโลกในแง่ดีแล้วก็เอาสิ่งที่ดีมาทำต่อ
เอาสิ่งที่ไม่ดีมาปรับปรุงแล้วก็ทำให้ มันดีที่สุด
ย้อนกลับไปมีอะไรที่อยากจะกลับไปแก้ไขไหมฮะสำหรับเราในวงการเนี้ย ไม่มี
ไม่มีหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าทุกงานมันดีทุกชิ้นนะครับ
แต่ผมหมายถึงว่าทุกอย่างที่มันเป็นประสบการณ์จนจนเป็นกันในวันนี้มันเกิดทั้ง
มันเกิดจากประสบการณ์ที่ดีไม่ดี
มันเกิดจากการทำงานเบางานหนักงานที่ใช่งานที่ไม่ใช่
เจอคนเก่งเจอคนไม่เก่งจนเราจนเราได้ได้รับภูมิต้านทาน
แล้วก็มีวาไรตี้สำหรับวิชาชีพมาก
ในฐานะมนุษย์ล่ะฮะมีอะไรอยากจะย้อนกลับไปแก้ไขไหมฮะ
ไม่น่าตีกับช่างกล จริงๆเมื่อก่อนเกเรเกเรมาก
ก็คือตีกับคน นู้น ตีคนนี้ ตีแล้วฟันแทงเลยครับ ตีละ ฟันแทงใช่ไหม อ่า
แต่เอาจริงๆผมก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ผ่านวัยนั้นมา
ก็จะไม่เป็นกันทุกวันนี้ ใช่ แต่ตอนนี้ที่แก้ไม่ได้คือเข่าพัง
เนื่องจากการเป็นนักนักกีฬาบาสเนี่ยนะครับ เอ็นเอ็นขาดหมอนรองกระดูกฉีก อ่าอ่า
เล่นไม่ได้ตลอดชีวิต ถ้าต้องการจะแก้คือคุณต้อง คือแก้เพื่อเป็นนักกีฬาอาชีพอะ
ก็ ค่อยไปผ่าเพียง แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตปกติปุถุชนไม่จำเป็น ครับอ่า
แค่รู้สึกว่าเออเพื่ออะไรวะวันนั้นทำเพื่ออะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยเออ
ถ้าอยากแก้มีแค่เรื่องนี้ที่รู้สึกว่าผิดพลาดจริงๆ
ในฐานะความรักล่ะครับ อยากจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรมัน ครับ
เราทำผู้หญิงบาดเจ็บมามากมายกว่าจะเจอคนนี้ไหม ครับ
เป็นคำตอบสั้นที่คมมากครับ
ความรักครั้ง ล่าสุดที่ทำให้คุณแต่งงานเนี่ยมันให้อะไรกับคุณบ้าง ฮะ
มันไม่ใช่ความรักเชิงแค่เรารักข้อดีของกันและกันอะ
มันคือคนที่อยู่ด้วยกันได้
หมายถึงว่าพอพอเรามีประสบการณ์ด้านความรักที่ผ่านมาหลาย ๆ ครั้ง
เป็นทั้งวัยรุ่น เป็นทั้ง puppy love เป็นทั้งที่จริงจังไม่จริงจังว่ากันไป อืม
มันเกิดเป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าณณ
และความรักที่ดีที่สุดคือคนที่ใช่ เวลาที่ใช่ สภาวะแวดล้อมที่ใช่
ผมยังเคยคุยกับคุณพลอยเลยว่านี่ต่างคนต่างรู้กันว่า
หมายถึงความรักครั้งก่อนของผมอะ เป็นคนดีมากเป็นเป็นคนดีคือเป็นคนดีอ่าอ่าอ่า อ่า
แต่ไม่ใช่คนที่ใช่ คนผมเลยรู้สึกว่าคนที่ดีกับคนที่ใช่เป็นคนคนละคน
นึกออกไหมถ้าเป็นคนดีผมเป็นแฟนกับแม่ชีไปแล้ว
เพราะฉะนั้นมันคือคนคนละคน และพอมันมาไม่ใช่เวลาที่ใช่ มันก็ไม่ใช่
ต่อให้ผมเจอคุณพลอยนะเวลาผมอายุสิบแปด น่าจะเลิกกันตั้งแต่สี่วันแรกอะไรประมาณเนี้ย อ่าอ่า
แต่พอ timing มันใช่ คนมันใช่ จิตใจเราใช่ มันก็จะใช่เอง
มันเกิดจากการเรียนรู้และหล่อหลอมซึ่งกันและกันทั้งข้อดีที่เราชอบ
ข้อไม่ดีที่เรารู้สึกมันไม่ใช่ แต่ว่าเราค่อยๆ ปรับจนมันไม่ใช่ทนได้แต่ว่ารับกันได้ อืม
โลกของฉันโลกของเธอโลกของเราที่เราแบ่งและเราให้เกียรติกันอย่างชัดเจน อืม
ก็ปัจจุบันพูดง่ายๆคือการทำงานเนี่ยคุณจะไม่เห็นว่าพลอยโทรมาตามผมสักครั้งเลย
ใช่เพราะว่าเพราะเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้นี่เป็นจุดอ่อนของผมคือทำได้ทีละอย่าง
คือทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมไม่สามารถทำงานไปด้วยคุยโทรศัพท์ไปด้วยได้เพราะมันจะวิ่งทั้งคู่เลยไม่ได้เลยเลย
อะไรเงี้ยหรือว่าโลกโลกของเธอฉันก็จะไม่ยุ่ง โลกของเราคือโลกที่เราต้องอยู่ด้วยกันมันก็จะมีโลกที่มัน แบ่งกันอยู่อย่างนี้อย่างชัดเจ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมสามารถใช้วิถีชีวิตของผมได้ในทุกๆอย่างที่ผมต้องการในอยู่บนรากฐานของการให้เกียรติกันและการเคารพซึ่งกันและกัน
คือผมคงไม่ได้แบบว่าสมมตินะปาร์ตี้คงไม่ เมาหยำเปยันเช้า ซึ่งเฮ้ยเขารออยู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
บินนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองหมดก่อนเที่ยงครึ่งอันนั้นโดนทันที
เฉียบเลย อ่า ใช่ ถือว่าเป็นการให้เกียรติกัน

เคารพดีกว่าเคารพครับเทิดทูน บนหิ้งครับผมสูง ปี๊บงี้ อ่าอ่าอ่า
ผมสามารถตื่นมากินกาแฟได้ดูหมาวิ่งได้
ออกไปทำงานได้อย่างมีความสุขมีเสียงหัวเราะกลับบ้าน
และ ออกกำลังกายพาคุณพ่อคุณแม่เที่ยวพาป้าม้ากินข้าวพาคุณพลอยกินข้าวได้
ผมมีแค่นี้ชีวิตผมเรียบง่ายมาก ใช่ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมอยากได้อะไร อืมอืม
เพราะเพราะเอาจริงๆผมรู้สึกว่าผมได้แล้วในในสิ่งที่ สิ่งที่เราจะฝันถึง
เช่น คือคำว่าบ้านนะถ้าขึ้นว่าบ้าน มันจะมีบ้านที่เราซื้อได้กับบ้านในฝัน
ผมสามารถมีบ้านในฝันได้แล้ว คือบ้านที่ผมอยากได้
รถที่เราใช้กับรถในฝันก็จะเป็นคนละคัน
ผมสามารถมีรถในฝันของผมได้แล้ว
วิถีชีวิตที่ผมอยากได้กับวิถีชีวิตที่เราสามารถเป็นได้
มันก็ต่างกัน ผมสามารถมีวิถีชีวิตที่ผมอยากได้ได้แล้ว
ผมเลยรู้สึกว่าณวันนี้ถ้า
แต่มันขึ้นอยู่บนพื้นฐานอยู่ที่ว่าความสุขของผมมันเรียบง่ายด้วยไง
ผมไม่ได้แบบโอ้ต้องการอะไรฟู่ฟ้า
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราเราจะมีอะไรที่มันต้องการมากกว่านี้หรือเปล่า
ผมแต่งงานไปสมมุติว่ามีน้องมีคุณลูก
ที่เราจะต้องต้องการทำเพื่อ อะไรแบบนั้นอีก ก็ณวันนั้นนะนะอ่า

ผมว่าผมตอบหมดนะจริงๆแล้วอะ
แต่ผมจะไม่ชอบถูกถามนะเรื่องของบุคคลที่สามเพศคนคนอื่น
เช่นแบบคุณรู้สึกยังไงกับการที่สองคนนี้เลิกกัน
ถามเขาเด้ถามผมทำไมอะ จะไปรู้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องส่วนตัวแค่นั้นเองครับ
นอกนั้นนอกนั้นได้หมดผมว่ามีถามอะไรถามอะไรมันก็ตอบผมเป็นคน ง่ายๆครับ อ่าอ่า ถ้าจะนิยาม

เหนื่อยละ เกิดจากการที่ว่าพอเราเมื่อก่อนนะผมเที่ยวทุกวัน อ่า
แล้ววันหนึ่งเราเห็นว่า มันไม่ใช่แล้วกับการที่มาทัก
เอ้ยกันสวัสดี เอ่อใครวะ เออ เลยไม่ใช่ละ อืมเออจำชื่อ ไม่ได้เลย อ่าอ่า
แล้วเหนื่อยแล้วก็เลยรู้สึกว่าพอ คือมันเกิดจากการพอด้วยตัวเอง
ก็เลยไม่ใช่คนเจ้าชู้แต่จริงๆเป็นคนคบแล้วคือคบเลยทีละคน
ถ้าคบแล้วคือไม่เที่ยวไม่อิเล็กเคขะเลยอะไรเงี้ยครับแต่ bad แต่ bad boy ของผมคือไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ดีนะ
แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคน ตรงชัดเจนและแรง ใช่ เอาไงว่ามายังไงอะ ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ดีของผมก็ได้
คือเป็นคนใจร้อนเป็นคนใจร้อนแต่ว่าเป็นคนไม่เฟกเลยคือชัดเจนเลย
เอาไงพูด แบบไหนได้หมดมาอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ